เพราะว่าเป็นคลิปตำรวจจราจร
โชว์ลูกเตะกังฟูใส่รถจักรยานยนต์

รถจักรยานยนต์หลบหนีด่าน

แต่เขาขับรถย้อนสอนมาขนาดนี้ก็อันตรายอยู่นะ คลิปจาก

บันทึกภาพไว้ได้จังหวะที่มีรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนมา
แล้วก็ขี่สักชิดเกาะกลางถนนเลยนะคะ
และตอนนั้นเองตำรวจจราจรยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นพอดี
ตำรวจเห็นค่ะขี่ย้อนสอนมาเอาจะจับยังไงล่ะคะ
มือคำว่าจับปกติต้องใช้มือใช่ไหม

ตำรวจนายนี้ไม่ได้ใช้มือ
จับเข้าไปแบบนี้เตะเข้าไปแบบนี้เต็ม

ล้มกลิ้งไปตามท้องถนนนะคะ
ช่วงท้ายคลิปจะเห็นว่าตำรวจก็เดินเข้าไปหาคนขี่รถจักรยานยนต์ด้วยเหมือนกันนะคะ

หน้าสวนสาธารณหาดใหญ่สงขลา
เจ้าของคลิปโพสต์ข้อความบอกว่า
เด็กคนนี้เห็นด่านตำรวจแล้วพยายามหลบหนีแต่หนีไม่รอด
ก็ทำให้คนมีคนเข้าไปแชร์ต่อไป
แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สงขลานะคะ
มาดูอีกหนึ่งคลิปที่เพชรกะเสม

รอปภเอกชนบริษัทเอกชนคนหนึ่ง

คือไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะ
วิ่งไล่ตามหนุ่มวินคนนี้ก่อนที่จะกระโดดตัวลอยเข้ากลางหลัง

วินก็เสียหลักสิคะล้มไปกองกับพื้นเลย

รอปภคนนี้เพิ่งเข้ามาทำงานเองนะ

เนื่องจากขอทางให้รถออกมาจากบริษัท

หลังจากเกิดเหตุรอปภถูกไล่ออกเรียบร้อยค่ะ